ฟลอร์ให้ตามสัญญาเลยนะคะ

เพราะว่าเบรกนี้เรามีนักร้องสาวลูกทุ่งสวยสุดแซ่บเลย
น้องกล้วยคลองหอยโขง
ซิงเกิลที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่า สี่สิบเอ็ด ล้านวิวโสดผัวทิ้ง
ส่วนซิงเกิลนี้ยังไม่ทิ้งคำว่าผัวค่ะ
มีเหมือนกันสำหรับซิงเกิลล่าสุดผัวถูกต้อง
เป็นตัวเป็นตน
คบกับใครมันก็ไม่ได้หรอก
ก็เจอแต่คนที่มีเจ้าของ

จะจับจะจองก็มีเจ้าของหัวใจ
คนที่แล้วมาถือว่าได้เรียนรู้
ลองพิสูจน์ดูว่ารักแท้มีจริงไหม
บอกกับตัวเองว่าเธอคือคนที่ใช่
แต่ผลสุดท้ายเป็นไปไม่ได้สักราย
เป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางไหน
รักใครหมดใจต้องโดนเททุกที
ไม่อยากเสียตัวเสียเวลา เสียน้ำตามากกว่านี้
ที่ไม่เยแล้วเทจะมีไหม
พออยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน
อยากมีสักคนที่เป็นของเราที่ผ่านมานั้น
ก็แค่แก้เหงาถือว่าเป็นประสบการณ์
คนที่รักจริงสักคนมีไหมที่คอย
ขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเป็นผัวหนูถูกต้อง
อยากมีโมเมนต์ที่ได้จัดงานวิวาห์
แห่ขันหมากมาได้ใช้คำว่าเจ้าสาว
ใช้ชีวิตคู่พอเวลาเหงาเหงา
จะได้ไม่ต้องไปพึ่งหมอนข้างอีกต่อไป
อยากจะทาเบียนอยากเป็นนามส
อยากเรียกคุณว่าสามีดีไหม
ไม่อยากเป็นอีกแล้วตัวสำรองของใคร
อยากจะเป็นตัวจริงสักที
หรือว่าเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางไหนรักใคร
หมดใจต้องโดนเททุกที
ไม่อยากเสียตัวเสียเวลา เสียน้ำตามากกว่านี้
ที่ไม่เยแล้วเทจะมีไหม
พออยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน
อยากมีสักคนที่เป็นของเราที่ผ่านมานั้น
ก็แค่แก้เหงาถือว่าเป็นประสบการณ์
คนที่รักจริงสักคนมีไหม
ที่เคยห่วงใยใส่ใจกันแลกกัน
ขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเป็นผัวหนูถูกต้อง
ง
หรือว่าเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางไหน

ไม่อยากเสียตัวเสียเวลา เสียน้ำตามากกว่านี้
ที่ไม่เยแล้วเทจะมีไหม
พออยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน
และอยากมีสักคนที่เป็นของเรา
ที่ผ่านมานั้นก็แค่แก้เหงา
ถือว่าเป็นประสบการณ์
คนที่รักจริงสักคนมีไหม
ที่เคยห่วงใยใส่ใจกัน
แลกกัน ขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เป็นผัวหนูถูกต้อง
คนที่รักจริงนะสักคนมีไหม
ที่คอยห่วงใยใส่ใจกัน
และกันขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เป็นผัวหนูถูกต้อง
ขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น

ขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไอ้ยันหลัง

คั่วถูก

ถ้วยทองพันคน

เล่งตายตอนรับมาเลยเพราะว่าน้องเศร้าคนช่วยนี้เป็นคนใต้ถูกไหม

สว่างวาบมากเลยลูก ไม่น่าเชื่อนะ

สวยมากลูกเอ้ย

จับมือแล้วสิงร่างได้ไหม

เมื่อสักครู่นะซิงเกิลล่าสุดของน้องกล้วยคลองหอยโข่งว่าถูกต้อง
กลับมาในรอบสองปีแล้วสิบวันปล่อยมาปุ๊บหลักแสนวิวแล้วแล้วขึ้นไม่หยุดด้วย

ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ก็เอาจริงก็แอบเกร็งเหมือนกัน

มาเที่ยวนี้ยังมีคนให้การตอบรับอยู่
แล้วก็มีกระแสมีคนเอาไปเล่น ติ๊กต็อก ด้วยก็

ว่าน้องกล้วยทองหอยโขงนี่นะเหมือนเป็นแบบ

ทุกซิงเกิลของน้องต้องมีคำว่าผัวมันพันพลื้นอง
ก็คือว่าเป็นนักร้องที่ว่าบ้าผู้ชาย
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเพลงแรกหนูก็มาที่นี่แล้วมาเจอพี่พลอยตอนนั้นเพลงซิงเกิลผัวทิ้ง ต่อมาอยากมีสามี สองปี

รียบๆคนก็ไม่ชอบ แต่ถ้าเพลงผัวปุ๊บดังเลยร้องเลยคน คนอิน เลย ชอบ จริงเหรอคะ เออ มาก โอ้ เหมือนน้องกล้วยแต่งเพลงให้พี่เลยอะเพลงแรกยังไม่มี เดี๋ยวเพลงนี้ฟังฟังบ่อยๆ ฟังบ่ ค่ะ
ผัวหลบบ้านแน่นอน แล้วหนูทำไมกลับมามันต้องแรงขนาดนี้ พี่เริ่มโกรธหนูแล้วนะ หนูสวยมากเลยอะ ทำไมอะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าได้ได้ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หมายถึงว่า สอง ปีแล้วก็จัดเต็ม
มาเรียกว่าก็ทั้งทั้งอะไรเปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยน

เปลี่ยนอะไรหลายอย่างให้มันดูดียิ่งขึ้น
ว่าดั้งนี้แล้วก็นมนี้แบบนี้ค่ะ

เห็นแรงเห็นแซ่บแบบนี้นางเป็นสายมูตัวแม่

ก็ถ้าเป็นเรื่องมูเลยก็คือมีแม่มดดำแนะนำ

แม่มดดำคชาพาเนี่ยเหรอ เอาไปรู้จักกันตอนไหนอะลูก ใช่ค่ะ คชาพาพาไปมู
คือหนูไปออกรายการแฉ
ตอนนั้นหนูไปก็เอาง่ายก็คือเพลงดังแต่ไม่มีงานจ้างไม่มีคนรู้จัก
พี่มดดำเขาก็เหมือนว่าเมตตาเอ็นดูก็ให้ไปออกรายการ
แกก็เลยแบบเธอต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะ นี่นะ

จะ ได้เวลาเวลาร้อง เพลงมี แต่คนรักหรือแบบพูดเรียกทรัพย์หรือเรียก ผู้เจอผู้ชาย เหมือน เราร้องเพลงแล้ว ฟังอย่างนี้ปะ ค่ะ

แต่เอาจริงมันพอมูแล้วมันปัง

ก็สำหรับส่วนตัวก็คือรู้สึกว่าเขาเรียกไงอุ่นใจสบายใจ แล้ว ก็ มี มีมีที่พึ่งทางใจ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตในในความรู้สึกส่วนตัวหนู เองรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสดีๆ มีผู้ใหญ่เอ็นดู แล้วก็หมายถึงว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ได้เจอคน ดีๆ เจอพี่ๆสวยๆ แซ่บๆ เออ อุ้ยนี่ ไง ค่ะ ค่ะ อ๋ อ

แล้วก็รายการบันเทิงไทยรัฐก็ถือว่าให้โอกาสหนูด้วยค่ะวัน

วันนี้หนูเหมือนแบบว่าโอเอซิตนะคะมีช่างภาพลุงถ่ายอยู่คนเดียวเลย

อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอะไรที่ได้แล้วเราไม่นับ
คือแค่ว่า เดี๋ยวนะอะไรที่ได้แล้วมันไม่นับเพราะว่ามันมีอยู่ในเพลงท่อนหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ คือแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น

คืออุ๊ยคิดไม่ออกจริงๆอะค่ะ

ให้น้องฝากผลงานดีกว่า ฟังขนาดนี้จะได้ติดตามหน่อยค่ะ

ซิงเกิ้ลใหม่นี้เลยนะคะ ฟังแล้ว
เป็นเพลงที่แบบว่ามีสิริมงคล

ฟังบ่อยคุณได้ผัวหลอกบ้านนะคะ
เพลงผัวถูกต้องของกล้วยคอหอยโข่งค่ะ

สำหรับน้องกล้วยคลองหอยโข่ง